สวัสดีค่ะ พี่เมลนะคะ ร้านปิ่นโตนามีตาลค่ะ
ลูกค้ามาถึงนะคะอ่าเราก็จะมีถาดให้เอ่อ
แล้วแต่ลูกค้าจะใส่จานซึ่งเป็นจานสังกษี
หรือจะใส่ปินโตนะคะเลือดปินโตใส่ปินโตได้
สั่งอาหารเสร็จแล้วชำระเงินที่นี่แล้วก็ลูกค้าสามารถนำไปทานได้
ขาดไม่ได้นะคะอาหารใต้จะต้องมีผักแก้มนะคะ
ลูกค้าคะทุกอย่างสัญหามาให้ลูกค้านะคะ
ก็จะมี ลูกเนียงค่ะคนใต้จะรู้จักลูกเนียงนะคะ
แล้วก็อันนี้ก็ลูกเนียงแต่เป็นลูกเนียงเพาะนะคะ
อันนี้เป็นใบมะม่วงหินมะพานถ้าเป็นทางใต้ภูเก็ตจะมีใบมะม่วงหินมะพาน
แกล้มนะคะแล้วก็ผักต่างอีกเยอะแยะค่ะ
แล้วเราก็จะมีน้ำพริกกะปินะคะเราใช้กะปิอย่างดีนะคะ
พริกน้ำปลาพริกน้ำปลา แล้วแต่ลูกค้าจะทานนะคะ
ภาคใต้ต่างที่ขนส่งมาเนี่ยจะราคาสูงทั้งนั้นนะคะ
อย่างใบเลี้ยงใบเหลียงเราก็ซื้อโลเป็นร้อยนะคะ
อย่างใบเหลียงเนี่ยนะคะวันธรรมดาก็จะประมาณอยู่ที่สิบกิโลนะคะ
เสาร์อาทิตย์ก็สิบห้ากิโลขึ้นเป็นต้นไปนะคะ
สตอนะคะจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่เจ็ดแปดร้อยนะคะ
เราใช้สตออย่างดีคัดอย่างดีนะคะ
ใช้วันหนึ่งประมาณสองถึงสามกิโลนะคะ

หมูฮ้องเราจะทำวันหนึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กิโล

ไก่ทอดอย่างไก่เนี่ยเราจะใช้วันหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลอะค่ะ

ตอนนี้ในครัวเรามีทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ

จ้ะคนละคนละครกคนละครกเลย

คือระบบของเราก็จะเข้าที่แล้วค่ะ
เพราะเราจะวางลูกน้องไว้เป็นแบบใครทำหน้าที่อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็คือให้เขารับผิดชอบส่วนที่เขาได้รับหน้าที่ไปค่ะ
ลูกค้าก็ชมว่าอาหารเราอร่อย

และงานพูดจาก็พอค่ะ

ร้านที่ใหญ่โตขึ้นมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะ
เราจะมีซุ้มอยู่ทั้งหมดแปดซุ้มนะคะ

ซุ้มตัวนี้นะคะเราจะจำกัดเวลาให้ลูกค้านั่ง
ก็คือลูกค้าจะนั่งได้ครั้งละหนึ่งชั่วโมงนะคะ
แรกที่เปิดนะคะเรายังไม่ได้จำกัดเวลา
ทีนี้ก็จะมีปัญหาว่าลูกค้าบางท่านใช้เวลาค่อนข้างจะนานเกิน

เพื่อให้ลูกค้าท่านอื่นได้นั่งพักผ่อนด้วยค่ะ
ช่วงนี้นะคะนาข้าวเราได้เกี่ยวไปแล้ว
เราก็เลยอยากจะให้มีจุดถ่ายรูป
อันนี้นะคะเขาเรียกก้านงานะคะก้านงาชุบสี
เราก็เลยซื้อมาตกแต่งสะพานให้ดู
เป็นจุดถ่ายรูปสำหรับลูกค้าที่ชอบถ่ายรูปนะคะ
เราต้องการให้ตัดกับทุ่งนาฟางข้าวอะไรอย่างนี้

โอ้โห ร้านอลังการ โอ้โห พี่แมวร้านสวยมาก

เพราะว่าแดดมันร้อนนิดนึงแล้วก็พี่แมวเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

คุณผู้ชมสามารถไปได้เลยนะคะเจ็ดโมงเช้าถึงหกโมงเย็น
ตอนแรกเนี่ยเห็นว่าพี่แมวนะจะเปิดเป็นร้านเล็ก

แต่ทำไมทำมามันถึงได้ใหญ่โตอลังการขนาดนั้นล่ะคะ
ตอนแรกก็คือเราเป็นคนที่ชอบทำอาหาร
แล้วก็จะไม่ชอบทานอาหารนอกบ้านไม่ชอบซื้อ

จะไปข้างนอกเนี่ยจะใส่ปินโตพวกนี้ไปทาน

เสร็จแล้วทีนี้ก็อยากทำร้านข้าวแกงเล็ก

พอได้กินด้วยขายด้วยเล็กน้อย
ทีนี้เผอิญว่าไปเจอไปเจอที่ทาง

คือก็ปฐุมก็นาเยอะ

เห็นนากับต้นตาลเราก็ชอบ
แล้วก็อ่าก็ตั้งใจตั้งใจที่จะเปิด

ในวิญญาณเมื่อกี้นะครับบอกว่ารูปแบบการก่อสร้าง
เห็นแล้วว่าอลังการมากนะฮะ
ต้องบอกครับว่าเป็นสถาปัตยกรรมไม้ไผ่นะฮะ

เสาแต่ละต้นที่เราเห็นใหญ่นั่นนะครับ
ทำมาจากไม้ไผ่ถึงสี่ร้อยลำนะฮะ
เพื่อจะเป็นเสาหนึ่งต้นนั้นนะครับ

แนวคิดการก่อสร้างความสวยงามของปิ่นโต

เป็นตัวเรือนไม้ไผ่นะคะอ่า

อย่างเสาเป็นไม้ไผ่ที่ใช้ไม้ไผ่ประมาณสี่ร้อยกว่าต้นนะคะ
ออกแบบโดยทีมสถาปัตย์ของเรานะคะ
ไม้ไผ่เราซื้อมาจากนครนายกปลาจีนค่ะ
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะใช้ลำที่ใหญ่กว่านี้
แต่ปรากฏว่าพอมาดัดแล้วไม่ได้มันแตก
ก็เลยกลายเป็นลำเล็กลดขนาดลงค่ะ

เป็นมุงจากที่ซื้อมาจากปลาจีนเหมือนกันค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการสร้างอาคารตัวนี้ก็เหยียบล้านนะคะ
คอนเซ็ปต์มาว่าต้องการขายข้าวแกงในราคาห้าสิบบาท
แต่อยากได้อาคารในสถานที่ที่มันไม่ธรรมดาเหมือนราคา
คำว่าไม่ธรรมดาเหมือนราคาคือต้องการให้มันโดดเด่น
แล้วก็มีอะไรที่มันมีสไตล์ดึงดูดแล้วก็เตะตา
เราก็เริ่มต้นความคิดจากอาคารให้มันมีความเย็นก่อน
เราก็คิดถึงหลังคาจากซึ่งเป็นธรรมชาติ

ทีนี้จากมันมันจะคู่กับอะไร

พอคู่ไม้ไผ่แล้วไม้ไผ่ธรรมดา

เราก็เลยคิดออกมาว่าจะทำยังไงให้มันสวยและมีดีไซน์

มองถึงสุ่มถึงอะไรธรรมชาติเก่า

เพราะว่าเขาเห็นแล้วว่ามันน่าจะดึงดูดลูกค้าได้ดี

ในเสาต้นหนึ่งเนี่ยมันคนงานสี่คน
ยิงประมาณห้าวันกว่าจะเสร็จต้นหนึ่ง

ถือว่าเป็นงานที่ใช้ความปานีต
แล้วก็ใช้ความพยายามในการสร้างมัน
ถามว่าที่ดินตรงนี้เราทำไมถึงไม่โถม

ผมใช้แนวคิดเหมือนอัศจรรย์สนามฟุตบอลเนี่ย

จริงแล้วคือต้องกลับแนวคิดใหม่

ไม่ลองคิดแทนเจ้าของร้านเนี่ย

มันก็เลยทำให้โดดเด่นเวลาที่คนขับรถผ่าน

คือต้องการมุมมองในการถ่ายรูป
ตอนที่เราสร้างเราก็ใช้มุมกล้อง

ต้องการเคิร์ฟเพื่อให้มันอ่อนช้อยให้มันนุ่ม

คนที่ยืนถ่ายก็ผ่านย่าเขียว
เราก็เห็นคนนี่คือสิ่งที่ทำไมสะพานต้องโค้ง

หันกลับมานะครับหันกลับมาจากมุมโค้ง
ก็จะเห็นสภาอาคารที่มีดีไซน์

เป็นไงบ้างครับ อลังการงานสร้าง

ใช้งบประมาณในการทำร้านนี้เท่าไหร่

สี่ล้านบาทค่ะ เศษเศษยังไม่นับ
คือขายข้าวแกงเนี่ยทำไมถึงกล้าลงทุนเยอะขนาดนี้ครับ
ความชอบอะค่ะความชอบด้วย
แล้วก็ข้าวแกงเป็นอาหารที่เป็น

ยังไงพี่ก็ขายได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
นี่ไงจริงคนใต้คนใต้

แบบทำแบบนี้แหละค่ะทำอะไรก็ทำให้สุดไปเลย ใช่

แต่เล่นหมดไปทีถึงสี่ล้านกว่า

ต้องคืนทุนให้ได้ภายในหกเดือนเหรอครับ

ตอนนี้ก็ยอดก็ดีดขึ้นเรื่อยอะค่ะ

โอ้โหเจ๋งมากเลยค่ะ
วางเป้าหมาย โอ้ยังมีเป้าหมายที่วางเอาไว้อยู่ข้าวแกงเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง โควิดนะครับ
แต่ตอนนี้เห็นบอกว่าจะทำร้านกาแฟด้วย
จริงยังคิดอยู่เหมือนกันว่าร้านสวยขนาดนี้เนี่ย
มันเหมาะกับการไปนั่งจิบกาแฟมาก
จริงเพราะตอนแรกที่เห็นเลยคิดว่าร้านกาแฟนะ
ไม่คิดว่าเป็นร้านข้าวแกงเป็นร้านกาแฟกับร้านข้าวแกงตอนแรก
ก็อย่างที่บอกว่าโควิดมาครับโควิดมาเลยก็ต้องหยุดร้านกาแฟไปก่อนเพื่อ
เพื่อดูผลตอบรับของร้านว่าเป็นยังไง
ตอนนี้เราก็เริ่มจะจะลงร้านร้านกาแฟค่ะ
กินข้าวแกงเสร็จจิบกาแฟแล้วก็ถ่ายรูปลงคอนเทนต์
รูปสวยมากนะกับภาชนะแบบนี้พี่ป้องครับ
ใช่ค่ะเพราะมันน่ารักมันน่าเช็คอินที่สุดเลย
นี่คือถ้าเราไปที่ร้านพี่แมวก็เป็นอย่างนี้เลย

ที่เนยถามตอนแรกเลยนะว่าจะไม่พูด
แมวบอกว่าเออพี่อาจจะไม่ได้มีแล้วนะคะหลังเพราะหายหมดแล้ว

ทำไมอย่างนั้นนะครับ ครับ พี่ซื้อไว้ร้อยคู่ค่ะ ตอนนี้ไม่พี่ไม่แน่ใจว่าไปไหนหมด ทั้งช้อนช้อนส้อมทั้งช้อนช้อนกลาง
ถ้าอย่างนั้นต้องขอความกรุณาคุณลูกค้า ขา คุณลูกค้าชอบถ่ายรูปได้ค่ะ แต่คุณลูกค้าอย่าเอากลับบ้านนะคะ นะ ใช่ต้องขอความ กรุณาเลย ครับครับผมเพราะว่า จริงๆจะไม่มีสวยๆเอาไว้ให้ชมนะ คราวหน้ามาจะ ไม่มีแล้วนะครับ ใช่ ค่ะ ผมอยากทราบจริงเลยอะไรมันโดนจิตโดนใจต้องต้องต้องเช่าที่ตรงนี้ครับ ครับ เราก็ไม่ไม่ทราบนะคะ ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรดลใจ
จริงเราไปดูที่อีกชิ้นหนึ่งแล้วมาเจอที่ชิ้นนี้มันก็ไม่น่าจะจะสวยนะคะเพราะที่มันต่ำที่มันต่ำ
แต่ที่มันถูกตาถูกใจก็คือต้นตาล ต้นตาลแล้วใช้เวลานานไหมกว่าจะดิวกันเสร็จ ก็เริ่มติดต่อหาเจ้าของที่
ครับ อืม ว่าเป็นใคร อ่าก็ไปเจอผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเขาเป็นผู้ดูแลที่อยู่เขาก็พาเราไปเข้าไปคุยภายในวันเดียวก็จบเรียบร้อยใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือเซ็นสัญญาเช่าที่กันเลยเหรอคะ โหแปลว่าพี่แมวก็ต้อง
ฉลกกับที่ตรงนี้จริงจริงใช่ค่ะเซ็นสัญญา
ถึงกับตั้งสารเอาไว้เลยเหรอครับ
มีค่ะมีตั้งศาลค่ะตั้งศาลให้เจ้าที่เจ้าทางค่ะ

จริงที่ที่ร้านก็คือปู่ย่าตายายก็

เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเจออะไรครับพี่แมวครับ

ปู่นะฮะ เจอคุณปู่คุณปู่เที่ยวเดินใส่
ชุดขาวอยู่ค่ะ เห็นบอกว่าปู
ปู่มาให้โชคให้ลาภเรื่องแบบนี้เราควรจะต้องรู้นะฮะ เอ่อได้ได้ได้ในเรื่องยอดขายค่ะ รับใช่ค่ะ นะเราเชื่อเรานับถือเขาให้เขาอยู่ที่นี่พอพี่ตั้งไหว้อะไรเงี้ยก็จะขอเขาว่าถ้าสิ่งที่ไม่ดีหรืออะไรที่เข้ามาไม่ดีก็ขอให้ออกไปครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาจุดธูปขอเลยค่ะ เอ่อปรากฏว่าไม่ตกค่ะ อื มก็ เหมือนว่าที่นี้ทำแล้วดีแล้วเฮง ครับ ก็ไม่ตกจริงๆก็ไปตกที่ อื่น อ๋อมีหน้า วันนั้นไปตกที่อื่นจริงๆค่ะตรง

ให้ฝนไม่ตกยังทำได้เพราะฉะนั้นช้อนซ่อมนะครับ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อของพี่แมวนะคะ
ในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางเรื่องทำมาหากินนะคะ
คนที่เริ่มอยากทำธุรกิจเนี่ยพี่แมวมีอะไรแนะนำไหมครับ
ทำให้สุดตัวค่ะ อย่ากักค่ะสุดตัวไปเลยค่ะ อืม
ถ้าเราทำอะไรที่เราตั้งใจทำมันก็จะออกมาดีค่ะ
ใช่เอาเท่าที่เราทำไหวนะคะสุดตัวแล้วก็มีไอเดียเจ๋งแบบนี้

ค่ะ นี่ กล้าทำกล้าลงทุนผมชอบคำนี้นะ

เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนนะครับ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แมวมากนะครับ
ที่ให้เกียรติกับรายการของเรามาพูดคุยเรื่องของการทำธุรกิจรวมไปถึงอาหารอร่อยๆมาแนะนำให้กับพวกเราด้วย